คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องราวของตกงานก็ยังมีค่ะ
คนที่ตกงานแล้วโอ้โหรู้สึกชีวิตท้อแท้เครียดก็มีเหมือนกัน
คือเครียดขนาดที่ว่าไม่มีเงินทำศพพ่อเลย
ก็เลยตัดสินใจไปที่วัดสว่างอารมณ์
ขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
นี่ค่ะนายกริตชัยรุ่งเรืองอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวนครปฐมนี่แหละ
เดินทางมาที่วัดเพราะว่ามาแก้บนกับพ่อปู่ยี่กอฮงเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
พร้อมกับถวายปัจจัยให้พระอาจารย์แป๊ะเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินเพิ่มเติมให้วัดไปเลย
หลังจากที่ตกงานเครียดมากนะคะ
คือเราก็ไปสอบถามคุณกริตชัยเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนงานดูแลต้นไม้อยู่ภายในวัดสว่างอารมณ์นี่แหละ
ก่อนหน้าที่รางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลจะออกเนี่ย พ่อเขาเสียชีวิต
ครอบครัวก็เลยนำศพของพ่อมาจัดงานไว้ที่สาราของวัดสว่างอารมณ์
ในช่วงนั้นเขาบอกเขาไม่มีเงินแม้แต่จะไปซื้อโรงศพให้พ่อ
น่าเห็นใจ น่าเห็นใจมากคุณผู้ชมเขาก็เลยเดินทางมาขอพรกับพ่อปู่ยี่กอฮงเพื่อขอโชคขอลาบ
มาถึงเขาบอกเขาอธิษฐานขอพรเลยนะว่าขอให้ได้โชคได้รับติดมือกลับไป
เพราะหวังว่าจะนำเงินดังกล่าวไปทำบุญให้กับพ่อ
จากนั้นเขาก็เลยไปล้วงไข่ในห้องที่ตั้งอยู่
ล้วงไข่ในห้องที่หน้าพ่อปู่ยี่กอหงล้วงไข่มาได้สองใบ
ซึ่งเขาบอกว่าตรงกับอายุของพ่อพอดีก็คือแปดสาม
เขาก็เลยไปบอกญาติพี่น้องให้รวบรวมเงินไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลมาทั้งหมดสี่สิบใบ

ปรากฏว่าในวันประกาศผลรางวัลเนี่ยนะคะ
ถึงกับแทบเป็นลมเข่าแทบสุดเลยอะ
เขาถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวแปดสามจำนวนสี่สิบใบ
ซึ่งเป็นเงินกว่าเจ็ดหมื่นบาทค่ะคุณ

ยินดีด้วยคุณกริตชัยเขาบอกว่าเขาดีใจมาก
ดีใจสุดไม่เคยคิดว่าตัวเองจะถูกเลย

เอาจริงพูดตรงก็คือเขาไม่ได้มีเงินไปซื้อหรอก
ก็ซื้อมากันคนละนิดคนละหน่อยแล้วกัน
ก็นับว่าครั้งนี้โชคดีมากนะคะ
เพราะว่าเขาจะมีเงินเก็บไว้ทำบุญหนึ่งร้อยวันของพ่อด้วย

จะได้ไปสมทบทุนมูลนิธิต่างนะ อืมครับ

คิดดีทำดีเจตนาดีก็ได้สิ่งดีนะ